บำรุงขวัญกำลังใจให้กับกรรมการประจำหน่วยออกเสียงประชามติ
และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยออกเสียงที่ได้เกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ยืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่แจ้งความดำเนินคดี
กับผู้ที่ฉีกบัตรออกเสียงประชามติโดยไม่เจตนา
เพราะว่าเกรงว่าต่อไปจะไม่มีคนกล้าออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียง
ซึ่งก็เป็นยืนยันการยืนยันนะครับของนายสมชัย

แต่ว่าในส่วนคนที่กระทำความผิดโดยเจตนา
ก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
รวมถึงกลุ่มคนที่เมาสุราแล้วก็ก่อความวุ่นวาย
ขณะที่ตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ

มากกว่าการออกเสียงประชามติเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยกรกตได้นำเสนอผลอย่างไม่เป็นทางการ

เพื่อรับรองในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้
ก่อนส่งให้คณะรัฐมนตรีในวันเดียวกัน

รองเลขาธิการกรกตก็ได้สรุปเหตุการณ์
ทำลายบัตรใน สามสิบสี่ จังหวัด ห้าสิบเก้า เหตุการณ์
จำนวนนี้มีเหตุการณ์เดียวที่กระทำการโดยเจตนา
ส่วนกรุงเทพมหานครเกิดเหตุทำลายบัตรมากที่สุด สิบ กรณี
ขณะเดียวกันก็ยืนยันนะครับว่ากรกตจะชดเชยเยียวยา
และเพิ่มการบำรุงขวัญกำลังใจให้กับกรรมการ

และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยออกเสียงที่เกิดอุบัติเหตุ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ

สรุปคดีร้องเรียนเกี่ยวกับการทำผิดพรบประชามติทั้งหมด เก้าสิบสอง เรื่อง
แต่ต้องให้ฝ่ายกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาว่า
เรื่องใดสามารถรับเป็นคดีได้บ้าง
ส่วนกรณีการฉีกบัตรลงประชามติต้องให้กรกตซึ่งเป็นเจ้าทุกข์

ตำรวจจึงจะดำเนินการตามกฎหมายด้วยได้ครับ